ทางไลน์นะคะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่
ที่มันจะเกิดขึ้นในเมืองไทย

ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสถานที่
ที่ครอบครัวพาลูกเด็กเล็กแดง
ไปพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุด
แต่สวนน้ำณปัจจุบันมันกลับกลายเป็นแบบนี้นะคะ
มีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ไม่แน่ใจนะคุณสุภาษาราภาพมันเบลอ
ผู้หญิงคือตัดผมลักษณะยังมัธยมอยู่เลย

คำว่ามัธยมกับท่าเต้นมันไปทางเดียวกันไหม?
คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยส่งข้อความเข้ามาพูด
คือเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าตัดผมสั้นเนี่ย

แล้วเด็กที่เขาไปเที่ยวสวนน้ำเนี่ย
เขามาเห็นภาพแบบนี้มันเหมาะสมไหม

เพราะว่าเด็กอายุเจ็ดแปดขวบเขาก็ไปเที่ยวไงคะ
เขาก็ไปเห็นภาพแบบนี้ไงคะ
แต่เอาล่ะคนแถวนั้นเนี่ยที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

ค่ะและทีนี้มีการตั้งคำถามด้วยนะคะ

ก็คือมีการพูดของดีเจในคลิปด้วย
แสดงว่าเป็นการเตรียมมาจากสวนน้ำหรือเปล่า
ถ้าไม่เป็นการเตรียมมาหรือจงใจให้มีคนมาเต้นแบบนี้
จะมีดีเจชักชวนเชิญชวนให้เต้นทำไม

กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรและเหี่ยใจไหม

ในสถานที่ที่ครอบครัวเขาไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกัน

ซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
แต่ว่ากางเกงอาจจะเป็นกางเกงขาสั้นนะ

ภาพนี้คลิปนี้มันถูกแชร์โดยเพจดัง

เขาเอามาแชร์ไว้แล้วชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บ

บางคนก็ตั้งคำถามว่านี่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือเปล่า
ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่ามันเกิดขึ้นในเมืองไทยจริง
หรือบางคนบอกว่านึกภาพบรรยากาศช่วงสงกรานนะคะ
ตัวเปียกแล้วก็ไปเต้นยั้วย้ายยั้วย้ายเหมือนไส้เดือนเหมือนกิ้งเกลือค่ะ

เขาโชว์ความเซ็กซี่คุณแหม

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะไปเสาะหามาให้นะ
มี คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับสวนน้ำข้างตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการที่เพิ่งมีข่าวว่าเด็กตายไปเมื่อไม่นานมาเนี่ย
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่เลยค่ะไปที่สมุทรปราการและเอาคลิปนี้เนี่ยไปให้ชาวบ้านในละแวกนั้นดู
ส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือสวนน้ำในพื้นที่จริงนะสวนน้ำ ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการ
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะปกติชาวบ้านบอกว่าวันหยุดเนี่ยจะมีเหตุการณ์ ตามคลิปเลยค่ะ
แต่เมื่อก่อนสวนน้ำคือสวนน้ำมันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ

เด็กไปเที่ยวเล่นน้ำกันสนุกสนานในช่วงวันหยุด
แต่สวนน้ำณวันนี้

เออส่วนตัวเคยเข้าไปเที่ยวที่นี่ค่ะ

ก็ไม่ได้เห็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวพาลูกพาหลานมานั่งเล่นพักผ่อนกันนะคะ

เราดูภาพภาพวิดีโอคลิปนี้เรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเหมือนแบบ ส่วนน้ำมันควรที่จะเป็นแบบ
ที่ที่เป็นแบบเยาวชนมันเยอะอะเด็ก

ถ้าเด็กเล็กต้องมาเจอภาพแบบนี้
เราก็จะจำไป เรื่อยๆ
เขาแบบโตมาเขาอาจจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้

แต่จริงมันก็ไม่น่ามันก็ไม่ควรอะ

เพราะว่ามันมันคือสวนน้ำอะพี่

มันควรที่แบบที่พักผ่อนสบายๆเล่นน้ำ

แบบเปิดเพลงแบบนี้แล้วก็แบบ
มีเด็กวัยรุ่นนุ่งน้อยห่มน้อยมายืนเต้นแบบเนี้ย
ผับกลางคืนพวกเที่ยวกลางคืนเลยนะพี่
อันนี้เป็นความคิดเห็นของชาวบ้านนะ

ก็ไม่เห็นด้วยค่ะที่จะมีแบบนี้แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะมองในแง่ดี

มันเหมือนกับการออกกำลังกายหรือเปล่า
มาเที่ยววันหยุดแล้วก็ได้ออกกำลังกายเต้นไปคล้ายแอโรบิกค่ะ

เออแต่เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อโทรสอบถามไปที่สวนน้ำดังกล่าว
แต่ปรากฏว่าโทรไปไม่มีคนรับสายนะแล้วก็อันนี้
เขาโพสต์มาว่าวันนี้สวนน้ำหยุดให้บริการหนึ่งวันนะคะ
เปลี่ยนน้ำยังไม่เสร็จคือต้องมีการเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำให้น้ำมันสะอาดไงคะ
แต่ปรากฏว่าปิดให้บริการหนึ่งวันนะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพเด็กวัยรุ่น
ได้ไปเซฟรูปของตัวเองที่ถ่ายไว้
อยากได้รูปเพิ่มติดต่อขอได้ที่กล่องข้อความ
บางครั้งอาจจะลงให้ไม่ครบ

ก็คือมีการถ่ายรูปให้เป็นบริการของทางสวนน้ำ
จากนี้ทีนี้มันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะ
ถ้าสมมุติว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อย

หลังจากนี้มันจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมไหมคะคุณ?
คือสวนน้ำมันไม่ใช่ที่แสดงออกแบบนี้
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาด้วยนะคะ
ว่าจริงแล้วในคลิปเนี่ยมีเหล้าเบียร์ด้วยนะ
ไปเต้นกันแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเหล้าเอาเบียร์ไปดื่ม

คือบางสิ่งถ้ามันไม่เหมาะสมเราก็ไม่อยากเผยแพร่ออกไป

แต่เอาล่ะในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อยนะคะ